คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นกระแสข่าวที่ร้อนแรง
และมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เกี่ยวกับกรณีของคุณป้าสองคน
ที่ไปทุบแล้วก็ใช้ขวานจามรถกระบะคันหนึ่ง
ที่จอดขวางประตูเข้าบ้านเข้าออกบ้านอยู่นะครับ
โดยบ้านหลังดังกล่าวอยู่ที่บริเวณพื้นที่ตลาดสวนหลวงนะครับ
เรื่องนี้มีแง่มุมหลากหลายประเด็นทีเดียว

รวมทั้งการที่จะดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่าย
กรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ขวานจามพังยับที่แชร์กันในโลกออนไลน์

ที่รถยนต์มาขวางหน้าบ้านของตัวเอง แม้ตัวเธอจะบีบแตรเสียงดังยาวเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ก็ยังไม่มีเจ้าของรถมาแสดงตัว
สุดท้ายเธอเลือกที่จะไปหยิบขวาน

ทางด้านหน้าและกระจกข้างจนพังเสียหาย

แต่กลับถูกเจ้าของบ้านต่อว่า

ว่าห้ามจอดขวางทางเข้าออก
เพื่อไขข้อข้องใจในเรื่องดังกล่าว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่

บ้านหลังดังกล่าวมีป้ายข้อความเกี่ยวกับการฟ้องร้องศาล
มาติดที่บริเวณหน้าบ้านจำนวนมาก

สาบแช่งคนที่มาจอดรถขวางหน้าบ้าน
มีการนำลวดสลิงไปกั้นบริเวณทางเข้า

ทำให้ไม่สามารถมองเห็นภายในบ้านได้
โดยบ้านมีกำแพงรั้วสูงประมาณสามเมตร

ทีมข่าวจึงพยายามกดกริ่งหน้าบ้าน
เพื่อติดต่อขอพูดคุยกับคนที่อยู่ภายในบ้าน

มีเพียงเสียงเห่าของสุนัขที่อยู่ภายในบ้าน

แม่ค้าในตลาดที่อยู่ใกล้บ้านหลังดังกล่าว
ทราบว่าลูกค้าที่มาซื้อของที่ตลาด

มักจะมีปัญหากับกลุ่มผู้ค้าในตลาด

เพราะไม่ต้องการให้มีตลาดอยู่ใกล้พื้นที่บ้าน
โดยนางสาวรัชนิกรเลิศวาสนา
เจ้าของรถยนต์ที่ถูกทุบเปิดเผยว่า
ในวันเกิดเหตุเดินทางมาหาเพื่อน

ประกอบกับเห็นว่ามีป้ายสารติดอยู่

ตัดสินใจจอดรถลงไปซื้อของ
แต่เมื่อกลับมาพบว่ารถยนต์ถูกทำลาย

จึงรีบยกมือไหว้ขอโทษยอมรับผิด

กลับนำขวานและเสียมกระนำทุบไปที่รถ

สำนักงานเขตเตรียมประสานเข้าไป

เพื่อปรับความเข้าใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว

ร่วมกันพกพาอาวุธไปในเมืองสาธารณะ

เพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก